ที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะก็มีความเชื่อเหมือนกัน
แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกกันว่าเขาได้ยินเสียงมากระซิบว่า
ช่วยด้วยอยากขึ้นมาบนฝั่ง
อ้าวคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เขาร้องไห้นะ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไล่เลี้ยงให้ฟังนะคะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะคือลุงธวัชชัยวังชัย
อายุหกสิบแปดปีชาวอำเภอปางศิลาทอง
จังหวัดกำแพงเพชรเจ้าของที่ดินซึ่งมีพื้นที่ติดกับคลองส่งน้ำ
ลุงเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ผ่านมาน้ำในคลองส่งน้ำแห่งนี้ลดระดับลง
วันแรกที่น้ำลดระดับเนี่ยก็ดูธรรมดาธรรมดาไม่ได้แปลกอะไรนะ
แต่พอวันที่สองวันที่สามลุงธวัชชัยแกเริ่มสังเกตเห็น
มีท่อนไม้โผล่ขึ้นมาค่ะ ก็แอบเดินไปดูใกล้ๆเพ่งพินิจพิเคราะห์พิจารณาแล้ว
เฮ้ย นี่มันต้นตะเคียนนี่นะ แกก็ตกใจใหญ่เลยคุณผู้ชม โอ้
ชาวบ้านรู้ข่าวก็ตกออกตกใจเหมือนกันก็เลยเดินทางมาดูกัน
มาดูไม่เท่าไหร่ แต่ที่แปลกคือใครไปใครมาพอกลับไปอะนะยังไง
จะฝันคล้ายกันก็คือฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวชุดขาวยืนยิ้มให้
แล้วผู้ชายที่นั่งร้องไห้ในตอนแรกที่เห็นนะคุณผู้ชมเป็นร่างทรงค่ะ
ร่างทรงเดินทางมาดูต้นตะเคียนเนี่ยพอมาถึงปุ๊บร้องไห้แบบนี้แบบที่เราได้ยินกันไปตอนแรกอะ
ร้องเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างเข้าสิงแล้วก็บอกชาวบ้านว่า
ช่วยเอาแม่ตะเคียนขึ้นไปบนฝั่งหน่อย
พูดแบบนี้ขนลุกเลยคุณผู้ชมแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะว่าเรื่องของแม่ตะเคียนเนี่ยเราก็เล่าสู่กันฟังบ่อยมากอืม ครับ